เครื่องเคียงที่มันงอกออกมาจากคดีสังหารฟอสกับสปาย
ก็คือกรณีเงินเจ็ดล้านบาทที่เสียอ้วน
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญในการบงการฆ่าฟอสกับสปายเนี่ย
พูดที่สพนาจอมเทียน
บอกว่าได้มีการโอนเงินให้กับครอบครัวฟอส

เอ๊ะจริงเหรอมีหลักฐานไหม
อ้วนบอกเลยนะคะว่ามีหลักฐานเป็นสลิป
หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งถัดมาค่ะ

คนนี้ก็มีชื่อนะในภูเก็ต

เขาเอาหลักฐานการโอนเงิน
ที่เสียอ้วนโอนเงินไปให้ครอบครัวสปายเนี่ย
เอามาแฉนะคะอืมคือเสียเอ่อ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันและในทุกขั้นตอนด้วย
ใช่คือตอนนี้ชุดข้อมูลมันออกมาไม่ตรงกันนะคะ
เสียอ้วนซึ่งเป็นผู้บงการ
เสียอ้วนสายเปย์เริ่มเพราะรักจบเพราะแค้น

อ้วนบอกว่าโอนไปให้เจ็ดล้านบาท
ต่อมาคุณแม่สปายบอกว่าไม่นะ
ได้มาแค่ล้านเดียวแล้วก็ไอ้ล้านเดียวมันหมดแล้ว

กับเอาเงินไปทำศพน้องสปาย
ส่วนพ่อเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้แหละที่

แล้วก็กระแสตีกลับมาที่ครอบครัวของสปาย
ก็คือเอ๊ะไปหลอกเอาเงินเขาหรือเปล่า
หลอกเอาเงินไปซื้อบ้าน สร้างบ้าน
ไปซื้อรถแล้วก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้
ล่าสุดนะคะคุณแม่ของสปายเนี่ย
ยืนยันกับนักข่าวไทยรัฐออนไลน์บอกว่า
เงินที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อสักครู่เนี่ย

เพราะว่าสปายเนี่ยทำงานที่ภูเก็ตเนี่ย

ก็เลยพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวภูเก็ต

เงินจำนวนที่คุณพ่อระบุว่า

มันถูกระบุว่าเป็นเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
นี่ไงชุดข้อมูลมันไม่ตรงกันเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรา
เราเป็นเพียงสื่อมวลชนนำเสนอข่าวเป็นหน้าที่ของตำรวจนะ
แต่ว่าทางครอบครัวของสปายก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ
เพราะว่าเดิมทีเดียวเนี่ยหลังจากที่มันเกิดคดีนี้ขึ้นมาเนี่ย
กระแสสังคมคือสงสารฟอสสงสารสปายสงสารครอบครัวฟอสสงสารครอบครัวสปาย
แต่พอมันมีประเด็นเงินเจ็ดล้านบาทงอกขึ้นมาเนี่ย
กระแสตีกลับต้องยอมรับนะคะว่ากลับไปที่ครอบครัวสปายพอสมควรนะ
ว่าเอ๊ะไปหลอกเขานะสิเขาถึงแค้นขนาดนี้
เอาละเดี๋ยวติดตามกันยาวนะสำหรับคดีนี้นะ